มาดูเรื่องของ ใจของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอ
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปทำธุระในถิ่นธุรกันดาล

ขอเรียกคำว่าขี้หินแห่หน่อยนะคะเพราะมันยังเป็นถนนดินแดงอยู่เลยอะคุณ
แล้วเขาไปเจอสุนัขตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากข้างทางนะคะ วิ่งควบตาม
จักรยานยนต์ของเธอมาเลยด้วยความสงสารค่ะเก็บมาเลี้ยงเลยและนอนสบายใจเฉิบเลยนะคะดูคลิปกันค่ะ ไม่รู้หมาใครนะคะ อุ๊ยน่าสงสารจังเลย จอดจอด เอากลับบ้านด้วยเลย
มานี่มาเร็ว มามามามามามา ขอมือหน่อย ขอมือก่อน
เนี่ยค่ะภาพแรกคลิปแรกที่เห็นคือเขาวิ่งตามมาแบบนี้ก่อนนะ
ออกมาจากทางไหนไม่รู้แหละแต่วิ่งตามรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเธอก็เอ๊ะจะทำยังไงดีปล่อยให้มันวิ่งตามไปแบบนี้เหรอ
ไม่ได้ค่ะสงสารสงสารจนน้ำตาไหลสงสารขนาดนั้นเลยนะคะ
ก็เลยจอดจอดแล้วก็กลับไปรับมันอุ้มขึ้นมาใส่ตะกร้าหน้ารถ
เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เขาก็นิ่งนะไม่กระโดดหนีเลยนะและหลังจากนั้นบรรยากาศ
นี่ค่ะตอนที่เขาไปอยู่ที่บ้านแล้วมีปอกคอเรียบร้อยแล้ว
นอนยิ้มสบายใจแบบนี้เลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป่าห่างไกลค่ะ
ในจังหวัดสกลนครนะคะคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเขาชื่นชมหญิงสาวคนนี้นะคะ
ใจดีเหลือเกินนะคะสรุปแล้วเขามีชื่อนะเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าหลงค่ะ
บางคนเนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียนะคะบริจาคเงินช่วยเหลือบริจาคค่าอาหาร
แล้วก็ส่งเสื้อผ้าน้องหมาตัวนี้ส่งเบาะไปให้เขาด้วยค่ะ